โดยเฉพาะในโซนเอเชียฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
ทีมไทยเนี่ยไม่มีโปรแกรมแข่งขันเมื่อวาน
แต่เป็นเกมอุ่นเครื่องเจอกับทางคองโก
เสมอหนึ่งหนึ่งสปีดบอลถือว่ายอดเยี่ยม

ธีรทรบุญมาทันเจ็บระหว่างในช่วงวอร์มครับ
การเจอคองโกเป็นการเจอกันครั้งแรกครับ
ก่อนอันนี้ไทยก็เจอทีมจากโซนแอฟริกามาแล้ว
ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า นัดนะครับ
เราก็ชนะได้แค่สามเกมเท่านั้น

แล้วก็ขึ้นเกมเร่งเกมตั้งแต่ต้นเลยครับ
มีการใส่ผู้เล่นหน้าใหม่ลงสนามหลายต่อหลายคนครับ
แต่เจอเกมโต้ขึ้นมาแล้วโอกาสเน่งๆของคองโกได้ยิงลูกนี้ครับ

ทำชิ่งแล้วบอลมันกระดอนพื้นครับสุภชัยยิงเร็ว ข้ามคานออกไป
เล่นเป็นตัวรุกแทนที่ของชนาธิปในตำแหน่งนี้ครับ ฟรีคิกของกรกฎวิริยะรวมสิริ
ปั่นก็ได้ลุ้นตกใส่ใต้คานบอลทะลุครับจ่ายโดยธีรศิลป์มาที่เอกนิษฐ์ตัดเข้าใน
ฝั่งซ้ายครับแล้วก็ลูกเปิดฟรีคิกได้ประตูขึ้นนำจากธีรศิลป์
แดงดาครับกลับมาเล่นทีมชาติในยุคของนิชิโนะเป็นเกมแรก
ประตูที่ สี่สิบหก ในนามทีมชาติครับ ของเอลแดงดา

ก่อนจบครึ่งแรกศาสลักได้โอกาสหลุดนะครับ
พยายามจะแต่งบอลเข้าในเบียร์ธีรศิลป์วิ่งแลบหลอกแล้วปั่น
ได้หวาดเสียวเลยครับศาสลักหายประโคน
เล่นตัวริมเส้นด้านบนนะครับทางฝั่งขวา
แล้วก็ลูกยิงไกลของบดินผาลาในช่วงครึ่งหลังครับ

หลายต่อหลายคนนะครับมีการขยับผู้เล่นเพราะว่าเปลี่ยนตัวสำรองได้หกคน
แต่มาเสียประตูง่ายไปหน่อยจังหวะนี้ครับ
บอลมีฉลับครับตัวสำรองของคองโกครับ
เคอุสมากิต้ายิงฉลับกรกฎเปลี่ยนทางนิดนึงครับ

ตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับทางคองโกไทยก็เกือบจะนำอีกครั้งเหมือนกันนะครับ
อามูลุสุกูได้ยิงครับกัปตันทีม
โดนไล่ออกไปเลยครับผู้เล่นของทาง คองโกก็คืออิสตาลีโอเซเต้นะครับ
มาลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้ปิดท้ายเกมถ้าได้ในแทบจะเป็นประตูชัยปั่น
โอ้โหยังปัดทิ้งได้ครับบดินผาลาปั่นลูกนี้
โอ้เอดิสด้ายังปัดทิ้งครับสุดปลายมือเหมือนกันเสมอหนึ่งหนึ่งครับคู่นี้
หลังจบเกมอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของธีราทร
บอกว่าเกิดจากการประทะกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดอาการเจ็บได้
แต่คงไม่น่าจะร้ายแรงมากนักซึ่งการที่อุ้มนั้นเจ็บก็ทำให้ทีมต้องมีการเปลี่ยนผู้เล่นกลางคัน
แต่ทุกคนนะครับก็พยายามรวมใจกันสู้ได้ดีแม้ว่าทีมจะเสียเปรียบรูปร่างก็ตาม
แต่รูปเกมออกมาถือว่าไม่เป็นรองแล้วก็ชมธิรสินด้วยว่าเกมนี้ช่วยทีมได้เยอะ
และมั่นใจว่าฟอร์มของมุ้ยจะดีขึ้นเรื่อยครับ
มุ้ยก็บอกว่าเขาดีใจที่สามารถทำประตูได้
ซึ่งเวลานี้ร่างกายก็พร้อมมากขึ้น

แต่ว่าที่ผ่านมาอาการไม่สมบูรณ์ครั้งนี้มีโอกาสแล้วก็อยากจะติดต่อเนื่องแหละครับ
ผมก็ได้เล่นหลังจากแบบครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ติดเข้ามาร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้
เล่นในวันนี้ก็ดีใจก็ได้แบบ

ยอมรับว่าประหลาดใจผลงานของทีมไทยที่มีการเพรสซิ่งบอลที่เร็ว
แล้วก็ชมกรกฎพิธีวัฒน์และสหรัฐ
บอกว่าเล่นดีแล้วก็บอกได้ว่าเป็นเกมที่ยากกว่าที่คิดไว้
และทีมนั้นก็เล่นไม่ออกเนื่องจากว่าเหนื่อยกับการเดินทางมาเองครับ
คือเดินมาค่อนข้างจะเดินทางไกลเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มาสองไฟล์นักเตะก็สู้เต็มที่แล้วครับนะครับ
ตุลาคมนี้ครับเหมือนกับวัดจ่าฝูงไปเลยครับ
แข่งขันวันที่สิบห้าตุลาคมคืออังคารหน้าครับ
เป็นเกมที่สามในศึกบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชีย
ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เรานั้นเฝ้าติดตามกันครับ
ทุ่มนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ผลอีกหนึ่งคู่นะครับเวียดนามเจอกับมาเลเซียเวียดนามชนะหนึ่งศูนย์ครับ
ได้ประตูจากเหยียนกวางไห่นะครับ
ก็เป็นมิดฟิลดาวรุ่งของเขาซึ่งถือว่าเป็นตัวจักรสำคัญในการแข่งขันของเวียดนามครั้งนี้เลยครับ